สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด
เธอเปลี่ยนผมทุกวันเลยเนาะใหม่ ผมมดก็เช่นเดียวกันนะ
เยอะครับผม ให้เยอะแองจี้หล่อนหายไปไหนมา
อยู่สามแซ่บคุณแม่อยู่กับพ่อหนุ่มไง อุ้ยแล้ววันนี้เป็นวันนี้เป็นใคร
เป็นใครคะ ไม่โค้เป็นใครเลยค่ะวันนี้ พยายามอยากเป็นตัวเองค่ะ
อันนี้คือตัวเอง สีชมพูเนาะสดใส อะไรแม่คะ
ไม่เทเหรอ อย่าไปพูด อุ้ย เทย่าเทย่า อย่างอื่นนะ
เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันสองเรื่องก่อนเปิดทองก่อน
ไปครบทรงชาติเนี่ยอืมเรื่องแรกค่ะผู้ป่วยโควิดจริงจริงอืม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เขารายงานว่าแสนกว่าคนต่ออาทิตย์ ค่ะ
เขาบอกเฮ้ยคิดใหม่ทำไมนะไม่น่าจะแสนกว่าคนต่ออาทิตย์แล้วนะ
น่าจะเกินอะมด วันหนึ่งอาจจะสี่ห้าหมื่นคนอาจจะเป็นเรื่องจริง
ใช่เขาบอกว่าตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเพราะว่าตัวเลขของผู้ป่วยหนัก
ผู้เสียชีวิตคนใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบชัดเจนเลยนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าเรื่องโควิดตอนนี้ถามคำถามทุกคนแบบนี้ว่าอยากจะสุขหรือว่าอยากจะเสี่ยง
สุขหรือเสี่ยง สุขหรือเสี่ยงมีความสุขหรือมีความเสี่ยง ครับ
คือเรื่องนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
เป็นคนบอกบอกว่าเลขติดเชื้อเนี่ยอย่างที่บอกกันนะว่าตัวเลขติดเชื้อที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นตัวเลขเฉลี่ยเจ็ดวัน
มันไม่ใช่ตัวเลขรายวันบวก เอ ที เค เหมือนที่เราคุ้นเคยกันแล้ว
มาดูตัวเลขผู้ป่วยที่เป็นอาการหนักเสียชีวิตดีกว่าเขาบอกว่าตัวเลขผู้ป่วยปอดอักเสบเนี่ยเกินกว่าแปดร้อยรายนะคะ
ปอดอักเสบ อย่างที่หมอเขาวิจัยมาตั้งแต่ต้นเขาบอกไอ้ตัวเนี้ยเมื่อก่อนก่อนหน้าเนี้ย ปอดอักเสบ
โอมิครอนจริงๆมันไม่ค่อยลงปอด มันจะเหมือนไข้หวัด แต่ถ้าสมมติมันมีการกลายพันธุ์มันมีโอกาสลงปอด ค่ะ ถ้าเดลต้า
เนี่ยไอบีเอจุดห้าจุดสี่เนี่ย ลงปอดเออเขาก็เลยบอกว่า จุดสี่จุดห้าเนี่ย
ผู้ป่วยที่ปอดอักเสบเนี่ยเมื่อกี้ตัวเลขคือเก้าร้อยสามคนส่วนคนที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ
สี่ร้อยกว่าคน แล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณสามสิบคน โอ้โห ครับ
เขาก็เลยบอกว่าตัวเลขนี้คือตัวเลขที่บอกให้ได้ชัดเจนที่สุดว่า
จำนวนผู้ป่วยมันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ทีนี้ผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
เป็นกลุ่มไหนก็คือยังคงเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะก็คืออายุมากกับ
กลุ่มคนที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบหลายคนก็เลยกังวลตามมาว่าแล้วแบบนี้เนี่ย
ถ้าผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นผู้ป่วยหนักผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น
จะมีมาตรการอะไรออกมาอีกไหมก็เลยเป็นที่มาของคำว่าจะสุขหรือว่าจะเสี่ยง
อืมเบื้องต้นที่ให้คำมั่นสัญญาได้ก็คือว่า
ล็อกดาวน์ไม่มีอีกแน่ไม่มีล็อกดาวน์แน่นอน ครับ
กิจกรรมต่างดูความสมดุลระหว่างสุขกับเสี่ยง
ถ้าอยากจะสุขเยอะมันก็จะเสี่ยงเยอะ แต่ถ้าอยากจะสุขเยอะแล้วปลอดภัย
ก็ต้องทำให้เสี่ยงน้อยลงเช่นใครยังฉีดไม่ครบ
ให้รีบไปฉีดวัคซีนให้ครบ ใส่หน้ากากอนามัยรักษาระยะห่าง
ถ้าเราอยากให้เสี่ยงเยอะสุขมันก็จะน้อยลง
คืออันเนี้ยมันก็ต้องหาตรงกลางให้ได้ดีดีอะค่ะเขาบอกว่าตอนเนี้ยบางคนเนี่ย
ถ้าติดเชื้อบางคนก็รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตเหมือนกันสำหรับคนกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะคะ
เลยบอกว่าจากข้อมูลตอนนี้เนี่ยข้อมูลทางการแพทย์ที่มี
สามเข็มเนี่ยลดการติดเชื้อไม่ได้มากอืมครับ
แต่ลดอาการป่วยหนักได้มากจริงเขาบอกแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น
ใครยังฉีดไม่ครบสามก็คือยังไม่ได้ฉีดบูสเตอร์ก็ไปฉีดซะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเลยขอให้มีสักสามเข็ม
ถูกต้อง มันก็จะอย่างน้อยเอ็นอุ่นใจขึ้นใช่ค่ะ
พิจารณาเพิ่มเติมอีกไหมเรื่องนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์บอกว่า
ข้อมูลต่างเนี่ยก็จะมีการนำเสนอต่อสบคมากขึ้น

เพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์นะคะ

ต้องมีการเหมือนกระชับวงใน

การปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แบบนี้
แต่เบื้องต้นสำหรับผู้ป่วยโควิดที่เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลสิริราช
เขาบอกว่าจำนวนก็เยอะขึ้นนะคะ
ส่วนทางด้านนายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
ว่ายิ่งติดซ้ำยิ่งหนักขึ้น
ตอนนี้คนที่ติดรอบแรกเนี่ยทยอยติดรอบสองกันหลายคนแล้วนะคะ
ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยพ้นสามเดือนปุ๊บติดเลยนะมด

เราจะปลอดภัยอันนี้คือความเชื่อที่แบบเชื่อกันมาตั้งแต่ต้นว่า

สามเดือนว่าโอเคแล้วเรามีภูมิ
เขาบอกไอ้ตัวใหม่จุดสี่จุดห้าเนี่ย

ภูมิเก่าที่เรามีด้วยนะมันหนีภูมิเราด้วยนะ
บภูมิวัคซีนหลบภูมิที่เคยติด
เขาเลยบอกว่ายิ่งติดยิ่งหนัก
เพราะฉะนั้นถ้าติดซ้ำต้องหายให้เร็วที่สุด
บางคนคนที่ติดซ้ำรอบสองวัคซีนห้าเข็มนะคะ
เข็ม เออแต่คุณ เออสี่เข็มห้าเข็มหกเข็ม

อนุทินห้าเข็มคุณอนุทิน ใช่เพราะฉะนั้นคือ
เขาเลยบอกว่าตอนนี้มันก็ต้องดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ด้วย
แล้วต้องพยายามรักษาตัวให้หายเร็วที่สุดนะคะ
คราวที่แล้วเนี่ยรอบแรกคนที่ติดรอบแรกอาจจะติดเดลต้า

แต่คราวที่แล้วเป็นโอมิครอนรอบใหม่เป็นโอมิครอนก็หนักเท่ากัน

แสดงว่าเชื้อตัวใหม่ก็ค่อนข้างแรงแล้วค่อนข้างหนักด้วย
เพราะมันก็กลายพันธุ์ไปมันก็ต้องอยู่รอดไปเรื่อยเหมือนกันนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าผลกระทบเนี่ยมันจะหนักขึ้นเป็นเงาตามตัวใช้คำนี้เลย

ใจได้เนื่องจากอันดับเดียวเลยนะ มันยังน้อย

เยอะที่สุดคือเวลาเป็นโควิดปุ๊บอ่ะมันจะเหนื่อยง่ายขึ้นใช่ในช่วงแรกนะถูกต้องหมดนะหลานพี่เช้าอายุประมาณ๕๖ขวบนะก็คือเป็นรองโควิดคือหลอดลมอักเสบโอ้โหหลอดลมอักเสบครับในเด็กนะแล้วก็ตอนนี้คือเป็นเป็นแล้วก็หายพอหายเสร็จแล้วไปหาคุณหมอแล้วก็เป็นอีกอันนี้มันก็เป็นอยู่ต่อเนื่องเพราะคุณแม่
อ่ะสามารถเป็นรองโควิดได้เมี่ยคือมันมันหลากหลายมา
เป็นลองโควิดได้ เนี่ยคือมันมันหลากหลายมาก นี่ขนาด เด็กๆนะ แต่คน ที่สมมติอายุเยอะๆอย่างพวกเราเนี่ย อย่างหนู ยังไม่เยอะเอออย่างอย่างอย่างอย่างอย่างอายุสักสี่สิบอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ลองโควิดมาที่เอฟเฟกต์จริงๆคือเหนื่อยง่ายกับนอนไม่หลับ เป็นไหม นอนไม่ หลับค่ะ อืมอยากวัยรุ่นเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่อ่าถูก เป็น ใช่ อืม นอนไม่หลับหลายคนเหมือนกัน ใช่ไหม
ก็นอนแล้วรู้สึกว่านอนได้แบบชั่วโมงน้อยขึ้นอะ ตื่นไวขึ้นพอตื่นเสร็จ อืม
ปุ๊บพอจะนอนต่ออีกทีนึงเนี่ยอันนี้ยากแล้วนะฮะอันนี้ทรมานมาก
ใช่ เขาก็บอกก็ต้องดูแลเขาบอกว่าความเสี่ยงที่น่าเป็นห่วงที่สุดของการติดซ้ำ นะครับ
ก็คือความเสี่ยงในเรื่องการเสียชีวิตนะคะ เสียชีวิตจากโรคพวกหัวใจสมองหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
เขาบอกก็มีการแบบอันนี้คือเป็นการประเมินคร่าวจากการตรวจสอบ
เขาบอกว่าได้ข้อมูลจากทหารนะคะทหารปลดประจำการสองแสนกว่าคนที่ติดเชื้อครั้งเดียว
กับทหารปลดประจำการสามหมื่นกว่าคนที่ติดเชื้อซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่อะไรแบบนี้
เทียบกับประชากรที่ไม่เคยติดเชื้อเลย อัตราความรุนแรงของโรคอัตราความเสี่ยงในการเสียชีวิตทางด้านของหัวใจกับสมองมันเยอะขึ้น
นั่นแหละคือสิ่งที่คนก็พูดถึงกันเยอะ
เพราะว่าล่าสุดที่ญี่ปุ่นนี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
เพราะว่าจากหลักแสนเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยล่าสุดอัปเดตมาเนี่ยติดวันละสองแสนคนนะฮะนะฮะ
เชื้อเจ้าโควิดตัวใหม่นี่แหละนะครับผมนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมก็ ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมระมัดระวังอย่างเข้มงวด
แล้วก็ที่สำคัญคือใส่แมสได้ก็ใส่แมสตามความ
อยู่แล้วตอนนี้คือ ที่เราคงจะพูดอีกสิ่งหนึ่ง
วันนี้คนกำลังตื่นตระหนกใช้คำว่าตื่นตระหนกดีกว่า
กับฝีดาดลิง วันนี้เราไปตื่นตนกกับโควิดดีกว่า ใช่
เหมือนเมื่อวานที่คนตื่นตนกกับกัญชาโอเคก็รู้ว่ามีคนใช้กัญชาไม่ถูกต้อง
แต่เราควรจะไปตื่นตนกกับยาบ้าดีกว่าว่ายาบ้ามันเกลื่อนเมือง
ยาบ้าถูกกว่าวิตามินซีฉันใดจากนั้นฝีดาดลิงนะ
วันนี้บางคนถามว่ามันระบาดในประเทศไทยหรือยัง อ่า
วันนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
โอเคล่ะระดับโลกเขามีการประกาศเป็นภาวะฉุกเฉิน
ด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้จัดเป็นโรคที่แพร่ระบาดใหญ่
เพราะมันยังไม่เข้าเกณฑ์ฝีดาดลิงเนี่ยมีลักษณะที่ต่างจากโควิดสิบเก้านะฮะ
คือไวรัสตัวเนี้ยมันไม่กลายพันธุ์ อ่าใช่
คือมันไม่กลายพันธุ์เพราะฉะนั้นไอ้การแพร่ระบาดจากเกิดจากคนที่มีอาการ
แล้วไปสัมผัสกับคนที่ใกล้ชิดโดยเฉพาะสารคัดหลัง นะฮะ
ที่ติดมาเอาจริงแล้วไอ้ฝีดาดลิงมันจะเป็นตุ่ม
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไอ้ตุ่มน้ำของมันเนี่ยแหละ

แต่อีกสิ่งหนึ่งโควิดที่เราเจอกันอยู่นะวันนี้คืออะไร

จึงเชื่อว่าจะไม่มีการติดเชื้อจนกลายเป็นการแพร่ระบาดใหญ่อย่างไรก็ตามนะฮะ
วันนี้กระทรวงสาธารณสุขและทุกคนต้องช่วยกันเฝ้าระวังสังเกต
หากเห็นบุคคลที่เข้าลักษณะโรคให้รีบแจ้งไป
วันนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สมหวังด่านชัยวิจิตรนะฮะ
ประธานคณะกรรมการด้านวิชาการตามพรบโรคติดต่อพศสองพัน
เขาบอกว่าภายหลังที่องค์การอนามัยโลกประกาศให้ฝีดาดลิงเป็นภาวะฉุกเฉิน
ด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศเนี่ยสำหรับประเทศไทยของเราคำถามคือ
ประเทศไทยเรามีความเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคฝีดาษลิง
เอาจริงแล้ว ประเทศไทยของเราเนี่ยเตรียมมาประมาณสักสองเดือนแล้ว ครับอืม
เราเตรียมกันมาเนี่ยสองเดือนแล้วมีรายงานผู้ป่วยยืนยัน
ก็คือคนแรกยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็เลยประกาศคณะกรรมการด้านวิชาการว่ายังคงเป็นโรคติดต่อที่ใช้คำว่าเฝ้าระวัง
เนื่องจากอาการของโรคฝีดาดลิงเนี่ยไม่รุนแรงการแพร่เชื้อการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย
อย่างไรก็ตามนะฮะตอนนี้ก็ได้ยกระดับการเฝ้าระวังนะครับ
เฝ้าระวังเฉพาะพื้นที่ในกลุ่มเสี่ยงเช่นวันนี้ภูเก็ตเอ้ยนักท่องเที่ยวต่าง
กลุ่มหลากหลายทางเพศเก้งกวางระมั่งมังผาช่วงนี้ก็ต้องระวัง
ไม่ว่าจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงเนี่ยมันแพร่เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นคำเตือนจากทั่วโลกเหมือนกัน
ใช่เขาบอกระยะแพร่ที่สุดคือระยะที่แบบตุ่มน้ำตุ่มน้ำผื่นขึ้นเนี่ยค่ะ
อันนี้ต้องแบบระวังเลยเพราะตรงนี้คือระยะแพร่สูงสุด
ใช่นะครับคุณผู้ชมที่มีตุ่มน้ำใสอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องกลัวอะ
เพราะบางคนคิดว่ามีตุ่มน้ำใสคือไปแกว่งว่าสารส้มแกว่งนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยติดจากสารคัดหลังถ้าอย่างที่น้องมิ้นบอก
ที่ไวที่สุดคือไปสัมผัสกับเจ้าตุ่มน้ำใสที่มันแตกตัวออกมา

อืมนอกจากอ่าโอเคนอกจากไป
ไปเที่ยวอย่างเงี้ยมด ใกล้ชิดกัน ใกล้ชิดเขาบอกว่าปรากฏ
ว่าแรกเนี่ยมันจะขึ้นตรงอวัยวะเพศ

แล้วส่วนใหญ่จริงแล้วก็คือไปมีเพศสัมพันธ์

เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันซะส่วนใหญ่
ถ้าสมมุติคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย

เขาบอกเลยขอการแยกตัวกักตัวเนี่ยยี่สิบเอ็ดวัน

ผู้เสี่ยงผู้เสี่ยงสูงเนี่ยตอนนี้ก็เป็นลบหมดนะฮะ

เดี๋ยวกลับมาพบความร้อนปริศนาระอุในกุฏิเจ้าอาวาส
ครับผมเดี๋ยวกลับมากันหลวงพ่อพัฒน์เนาะ

ก่อนไปดูไฟไหม้กุฏิอยากให้ดูคลิปนี้ก่อน
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ใช่หัวอกคนเป็นลูกเขาบอกว่า
โอ้โหเขาทำใจไม่ได้เห็นสภาพพ่อแม่แบบนี้แล้ว
เขาจะอโหสิกรรมให้คนก่อเหตุได้ยังไง

มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาแล้วเมา

เมาหนักจนขับรถเสียหลักแล้วพุ่งชนพ่อค้าแม่ค้าที่ยืนขายหมูปิ้ง
แล้วคือภาพกล้องวงจรปิดจับไว้แล้วแบบ ลองดูค่ะ

น้ำคือน้ำกำลังมาหรือภาพกำลังมา

มอไซค์นี่คือแบบโอ้โหเส้นยาแดงเลยอะ

เขายืนขายอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ

ทะลุเข้ามาแบบนี้เลยอะค่ะ โอ้โห
แล้ว ฝ่ายผู้หญิงอะค่ะภรรยาเสียชีวิตคาที่ครับ
สามีเนี่ยสาหัสสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ทั้งคู่
คือลูกชายบอกพ่อแม่ผมตายทั้งคู่
จนวันนี้ผมยังไม่ได้ยินคำขอโทษเลย
โอ้โหแล้วดูสภาพคนขับไหมมีสภาพคนขับไหม
ไม่เบรกอะไรเลยฮะ เออ
โอ้โหนี่แรงมากครับ เนี่ยมุมนี้คือ
โดนรุมประชาธรรมด้วยนะคือแบบโดนตุ๊บสองตุ๊บอะ

แล้วก็ตรงพวดเข้าไปหาคู่สามีภรรยาเลย

มันมันผิดพลาดไปแล้วขอโทษจริงแต่คือ
เขาตะโกนถามกลับเข้ามาเลยว่าแล้วคนตายอะไอ้จุดจุดอะไรอย่างนี้แบบ
แล้วยังไงขอโทษแล้วจบไหมอะเออเนี่ยลูกชายมาแสดงตัวเนี่ยเห็นไหมคะ
ลูกชายคือมาแสดงตัวเลยว่าแบบพ่อแม่เขาตายอะ
คือฝ่ายผู้หญิงก็คือเนี่ยผู้หญิงจริงก็บาดเจ็บเหมือนกันนะ
มือเลือดออกแต่เขาก็ก้มร้องไห้เนี่ยปากแตก
มันแยกคนละประเด็นกันนะฮะความสูญเสียมันเกิดขึ้นแล้วฮะ

มันเป็นศูนย์อาหารซึ่งเขาไม่มีความผิดอะไรเลย
ใช่ เมามาค่ะเมาแล้วก็ขับรถเสียหลักหลุดโค้งมาแล้วก็พุ่งชนตู้มเข้าไปเลยนะคะ นี่คือเมา
ผู้ตายเนี่ยชื่อว่าคุณรำพึงเสือกระจ่างวัยห้าสิบสองปีกับคุณวิสุโตมาอายุห้าสิบเอ็ดปี อืม
ลูกชายคือนายวันเฉลิมโตมาเขาบอกว่าตอนที่พ่อแม่กำลังยืนขายของอยู่เนี่ย
ยังใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่เลยใช่แล้วสักพักเขาได้ยินเสียงดังโครม
ฮะคือเสียงรถชนดังลั่นอะเขาตกใจมากรีบวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าโอ้โหภาพที่มันติดตาเขาอยู่อะคือแม่เขาอะค่ะ
โดนชนอัดคาอยู่ที่รถเข็นกับประตู
ส่วนพ่อเนี่ยตัวกระเด็นออกมาจากร้านเลยค่ะ
แล้วสภาพคนขับคือพูดไม่รู้เรื่อง คุยไม่รู้เรื่อง
เขาก็เลยไปแสดงตัวว่าผมคือลูกของคนที่คุณชน

ซึ่งตอนแรกเนี่ยตำรวจบอกว่าจะให้ไปเป่าที่สถานีตำรวจใช่ค่ะ

คือทั้งครอบครัวเขาขายมีอาชีพขายหมูปิ้ง

พ่อค้าแม่ค้าลูกก็ทำงานอยู่คือบ้านอยู่ใกล้ร้าน

มันเป็นช่วงเวลาที่ทำงานของเขาอะ เขากำลังขายของลูกก็เตรียมของ
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นศูนย์อาหารแล้วก็มีเนี่ยร้านเลิศ
วันนี้ญาติญาติและครอบครัวก็คือต้องนิมนต์พระมาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ

ซึ่งลูกชายบอกว่าคือถึงแม้ว่าตอนนี้ร่างพ่อแม่ผมจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วอะ
แต่ภาพมันยังติดตาผมอยู่อะ แล้วเขาบอกว่าพ่อแม่ผมตายสองคนวันเดียวกันคืนเดียวกัน ใช่ไง
ทุกวันนี้ผมยังไม่เห็นได้ยินคำขอโทษจากคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยเลยอะ
ผมจะไม่โกรธได้ยังไงถ้าคิดจะมางานศพอย่ามาเลย
ผมยังไม่ อโหสิกรรม ให้เขาบอกแบบนี้เลยว่าผมยังไม่สามารถอโหสิกรรมให้ได้จริงๆ ทำใจไม่ได้ครับใช่ครับ
เรื่องนี้รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสนบางโพงพางนะคะ
ก็เลยนำตัวนายนวชาติคนขับรถเนี่ยส่งสารอาญากรุงเทพใต้แล้ว

คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถขณะเมาสุราแล้วก็ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายค่ะ
คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะเพราะว่าอัตราโทษเนี่ยค่อนข้างสูง
ก่อนเกิดเหตุเขาดื่มเบียร์ไปขวดเดียวเท่านั้น

ขวดเดียวไม่รู้ขวดใหญ่หรือขวดเล็ก

แล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยขับรถเผลองีบหลับไป
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนและมีผู้เสียชีวิตจึงได้สติรู้สึกตัว
ฝากขอโทษญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองรายด้วย
จากนี้เขาจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ครับผมเพราะว่ามาไม่เบรกเลยนะน่าจะไม่หลับในก็เมาอย่างเต็มที่
เพราะช่วงร้านที่เขาตั้งอยู่เนี่ยมันเป็นช่วงที่มันเป็นหัวโค้งพอดี
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคันรถที่มาเนี่ยต้องชะลอความเร็วเพื่อที่จะเลี้ยว
แต่นี่คือมาตรงแล้วก็ใส่เต็มเหนียวเลย

ถูกต้องแล้วก็ไม่เบรกเลยนะฮะนะครับ
ฟังแล้วเศร้าอะแล้วเห็นพ่อแม่ตัวเองตายต่อหน้าต่อตา
แล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เมาแล้วขับ
บางคนคิดว่าไม่เป็นไรขับได้ขับได้แต่สุดท้ายพอผลลัพธ์ที่เกิดออกมา
เราบอกว่าเออเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจมันผิดพลาด
แล้วเราก็ความผิดนี้มันก็ติดไปในใจคนทำด้วยนะ ที่สำคัญอะ
เขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะ คือกำลังทำมาหากินกำลังหาเงินอยู่ อืม
กำลังปิ้งหมูปิ้งไก่อยู่ลูกก็กำลังเสียบไม้ขายของอยู่
ถูกต้อง แล้วต้องมานั่งเห็นพ่อแม่ตัวเองตายต่อหน้าต่อตา
แล้วลูกเนี่ยต่อไปในอนาคตพี่เช้าไม่รู้ว่าสภาพจิตใจเขาจะเป็นยังไงด้วยนะ
แต่ดีที่ลูกเขาโตแล้ว อืมนะครับ ก็ดื่มอย่าขับดีที่สุดนะคะ
อย่าขับเลย มันไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อไห ดูดิถูกต้อง
มันอยู่กลางเมืองนะน้องมันไม่ใช่แบบอยู่แบบใน
โอ้โหแรงมาก ต้องมีร้อยกว่ามาร้อยกว่าแน่นอนฮะอืม
ด้วยจากความเร็วแล้วก็ดูจากสภาพการที่ชนไปเนี่ยน่าจะ
ชาวบ้านแถวนั้นโกรธมากนะเพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเห็นไหมหมูปิ้งกระจงกระจาย

คือแกเป็นสามีภรรยาเป็นลุงป้าที่น่ารัก
เป็นคนที่เขารู้จัก แล้ว ก็น่ารัก เออใน ตลาดอะ เนาะ อืม เออ เป็นลุงป้าที่น่ารัก ใจดีมี น้ำใจกับทุกคนคือเขา ก็มองว่า ไม่น่าเลยที่จะต้องมาจบชีวิตแบบนี้อะ ค่ะ อืม ถูก ต้อง
นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียด้วยนะครับ นะฮะ ค่ะ
อ่านแล้วเศร้าเนอะ อยู่ดีอยู่เฉยเนอะ อีกหนึ่งเรื่องจะต้องไปดูกันว่าเป็นวิทยาศาสตร์หรือมูเตรู
ยังไงฮะ วันนี้มีคนเขาพูดกันมากมายเกี่ยวกับความร้อนความร้อนเนี่ยไปพบในกุฏิเจ้าอาวาสฮะ
เฉพาะจุดที่วางรูปวางเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อพัฒน์นี่หลังๆช่วงหลังๆนี่มีคนพูดถึงกันเยอะพอสมควร
ภายในกุฏิเจ้าอาวาสวัดสับสับสมอทอดนะฮะที่บึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
หลังจากพบไอร้อนปริศนาเกิดขึ้นถึงสองจุดซึ่งไอร้อนปริศนาเนี่ย
เกิดขึ้นในกุฏิของพระครูสิริพัชโรภาสเจ้าอาวาสวัดสับสมอทอดเนี่ย
ท่านอายุเจ็ดสิบปีครับเมื่อนำเครื่องเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ย
ไปตรวจวัดความร้อนเขาไปวัดตรงไหนโคนเสาโคนเสาของกุฏิเจ้าอาวาสนะฮะแล้วก็แถวห้องนอน
ความร้อนอยู่ที่สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสององศาเซลเซียส

แต่จุดที่วางเหรียญน่ะนั่นแหละเมื่อกี้เนี่ยสามสิบแปดไปสูงสุดที่สี่สิบสององศาเซลเซียส นะฮะซึ่งจุดที่พบไอร้อนเนี่ยหากนำ ครับ
องค์หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด่านจังหวัดนครสวรรค์ตอนแรกเนี่ยพระเขาบอกไม่ใช่เป็นมูเตลูหรอกกลัวตาย กลัวกระแส ไฟฟ้าลัดวงจร
เพราะว่าเดี๋ยวนี้สายไฟเก่ามันมีโอกาสกระแสไฟฟ้ารัดวงจรได้บ่อยเหมือนกัน ใช่ครับ
ก็ไปเรียกช่างไฟเนี่ยให้มาตรวจสอบ
นะฮะแล้วก็ไปดูซิให้ย้ายจุดของสายไฟต่างออกจากเสา
แต่ความร้อนย้ายเสร็จแล้วนะความร้อนก็ไม่หายไปความร้อนก็ไม่หายไป
โดยก่อนหน้านี้ไม่นานเขาบอกว่าหลวงพ่อบอกอัตมาก็ฝันเป็น
อัตมาฝันเห็นหลวงพ่อพัฒน์ซึ่งท่านเนี่ยได้เรียกไปพบ
จึงได้นำรูปแล้วก็เหรียญปลูกเสกของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยย้ายเข้าไปไว้ในโบสถ์
พร้อมทั้งอยากให้มีหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบหาความจริงแล้วเข้าพิสูจน์ว่า
ความร้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไร อืมอาจารย์ออสเขาบอกว่าที่สำคัญคือสันนิษฐานได้ว่า
การเกิดความร้อนแบบนี้เนี่ยเกิดจากก๊าซสะสมที่อยู่ใต้ดิน
ทำให้เกิดความร้อนได้บางพื้นที่เป็นแบบนั้นแล้วก็เคยมีข่าวมาแล้วว่า
อ่ามันมาจากชั้นใต้ดินนะฮะหรือว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็น จุดที่มันรวมแสงพอดี
มุมที่มันรวมแสงพอดีเนี่ยถ้าสมมุติพระอาทิตย์มาปุ๊บแล้ว
มันเป็นจุดรวมแสงของพื้นที่ตรงนั้นก็สามารถเกิดความร้อนได้เช่นเดียวกัน
นะครับผมนะฮะ หรือหรือไม่งั้นลองเอาแบบรูปกับเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์อะ
ไปวางตำแหน่งอื่นดูแล้วถ้าตำแหน่งอื่นมันร้อนอะ ครับ
เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเออใช่ไหม เออใช่
ถ้าสมมุติว่าจะดูว่าเป็นวิทยาศาสตร์หรือมูเตลูอย่างนี้
ถ้าวิทยาศาสตร์ก็คือแบบถ้าย้ายแล้วร้อนที่เดิมในวิทยาศาสตร์แหละ
แต่ถ้าย้ายเหรียญไปแล้วร้อนที่ใหม่อะ อันนี้น่าสนใจแล้วครับผมต้องรีบไปเช่า
นะครับมาถึงเรื่องราวของใบไม้ร่าเริงกันบ้างนะครับ
วันนี้ใส่สีเขียวมาด้วยนะคะ ใช่ครับย่ายิ้มฮะสบายๆนะครับ
การศึกษาชี้กัญชามีฤทธิ์สูงนะครับทำให้คนเสพติดเพิ่มขึ้นทั่วโลกครับ
เคลิบเคลิ้มเนี่ยเป็นสาเหตุให้คนเนี่ยเสพติดมากขึ้นในหลายพื้นที่ของโลกนะครับโดยการศึกษาดังกล่าวเนี่ยได้รับการตีพิมพ์เมื่อวันจันทร์ในวารสารอ่า
จะมีแนวโน้มมากครับที่จะมีการเสพติด
รวมถึงผลลัพธ์ด้านสุขภาพจิตด้วยนะครับ
นักวิทยาศาสตร์ตั้งหน่วย ที เอส ซี
มาตรฐานที่ ห้า มิลลิกรัมของ ที เอช ซี
เพื่อการวิจัยนะครับและระบุปริมาณดังกล่าวนะครับ
จะเกิดอาการมึนเมาเล็กน้อยสำหรับผู้เสพปกติ

ด้านทอมฟรีแมนครับอาจารย์อาวุโสของภาควิชาจิตวิทยานะครับ
และผู้มนวยการกลุ่มสุขภาพจิตจาก
มหาวิทยาลัยบาสนะครับในสหราชอาณาจักรนะครับ
ผู้ร่วมเขียนการศึกษาดังกล่าวเนี่ย
หนึ่งในการศึกษาเชิงคุณภาพสูงสุด
ที่รวมในการตีพิมพ์ของเราเนี่ยพบว่าการใช้กัญชาที่มีฤทธิ์สูงนะครับ
เมื่อเทียบกับกัญชาที่มีฤทธิ์ต่ำเนี่ยนั้นเชื่อมโยงกับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นของการเสพติดถึงสี่เท่า
ซึ่งศูนย์ตรวจนะครับผมนะสอบตรวจสอบยาเสพติด
แล้วก็การเสพติดเนี่ยทางยาของยุโรปเนี่ยพบว่าคนเข้ารักษาการอาการเสพกัญชาเนี่ย
ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาติดเพิ่มขึ้นร้อยละเจ็ดสิบ
ขณะที่ฤทธิ์ของกัญชาที่ผู้ใช้เสพนั้นเนี่ยยังเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย
แล้วก็รายงานฉบับหนึ่งโดยสหประชาชาติพบว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
สัดส่วนของผู้เข้ารับการบำบัดการเสพติดกัญชาเพิ่มขึ้นในทุกภูมิภาคทั่วโลก
ยกเว้นในแอฟริกานั่นเองครับนะฮะก็มีการสำรวจมานะครับ
ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ในปริมาณมากเกินไปอะมดนะฮะมันก็เสพติดเพราะว่าถ้าสมมุติเราใช้บ่อยๆเนี่ย
มันก็ต้องเพิ่มขนาดมากขึ้นเพื่อให้ฤทธิ์เนี่ยที่มันออกกับเราเนี่ยเท่าเดิม
เพิ่มโดสไปเรื่อยพอสมมุติเราใช้เวลาไปห้าปีสิบปี
จากเคยสูบมวลหนึ่งก็ต้องสูบเป็นสองมวลสามมวลสี่มวลเพื่อให้ได้ความ
ทั้งมวลที่เมื่อกี้เล่ากันมาเนี่ยก็คือคนที่นำไปเสพ
เสพ ปรากฏเสพอะใช้ว่าเมื่อก่อนนะคือกัญชาคือยาเสพติดถูก
ไอ้คนที่เสพมันเสพตลอดเวลาก็คือมันก็เหมือนกับคนสูบบุหรี่
ถูกถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้นโอกาสแนวโน้มที่เด็กรุ่นใหม่
สมมุติวันหนึ่งคุณไปเอากัญชามาเริ่มเสพ มันก็จะมีบุหรี่
สมัยเด็กเราเริ่มสูบบุหรี่กันก็วันละตัวสองตัวสักพักเริ่มมันก็เริ่มกลายเป็นซอง
แต่เขาบอกกัญชามีโอกาสที่จะติดได้มากกว่าบุหรี่
การเมาการแบบความเคลิบเคิ้มรู้สึกว่าเออพอวันนี้ดูดไปพออีกอาทิตย์หนึ่ง
ดูดหนึ่งตัวไม่เมาเหมือนเดิมแล้ว มันเริ่มรู้สึกว่ามัน เหรอคะ
มีการทนทานสมองเรามันมีการทนทาน
ใช่เอาง่ายจากเมื่อก่อนเขาบอกกัญชาเวลาถ้าหยอดหลับไหม

แต่อันนี้น่ากลัวนะอันนี้แหละคือสิ่งที่กำลังจะบอกต่อเหมือนกันว่ามันดื้อเหมือนกันถูกมัน
ถ้าสมมุติวันหนึ่งคือคุณจะต้องเพิ่มโดส
เมื่อก่อนหยดเดียวอะโอ้โหป๊อกเลย
ใช่ สามเดือนปุ๊บมันจะต้องกลายเป็นสามหยด
มีภูมิแล้วมีภูมิร่างกายแบบต้านทานได้
มันเหมือนกันมันมีมันมีมันเป็นดาบสองคมเหมือนกัน
ในฐานะที่ตัวเองเป็นคนที่ใช้กัญชามาตลอดนะ

จากตัวเองเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มปริมาณนะ มันก็ อืม

เราฟังกันว่ากัญชาเราปลดล็อกแล้ว
เราคิดว่ากัญชาจะฟรีหมดทั้งประเทศ

ผิดนะฮะขอทำความเข้าใจซะหน่อยใหม่

การนำเข้าส่วนหนึ่งส่วนใดของกัญชา
จากต่างประเทศเข้าประเทศไทย
ผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะฮะ

กฎหมายตรงนี้เขาคุ้มครอง

ในประเทศไทย ทำความเข้าใจสมัยนะ วันนี้คุณจะไปไปอเมริกาแล้วคุณไปเอาดอกไม้ดอกกัญชากลับมา ในบ้านเรา แค่นั้น
ไปเอาเออไม่รู้ผลิตภัณฑ์ของกัญชาเอาเข้ามาผิดหรือเปล่าขอขอขอคนที่มีความรู้เช่น ไปซื้อไอ้ที่แบบว่า
เป็นน้ำมันกัญชาจากเมืองนอกเข้ามา ซี บี ดี เข้ามาอะไรอย่างงี้
ยังไม่มีอนุญาตให้นำเข้า
แต่ให้ใช้คือคุ้มครองเฉพาะในประเทศของเราเอง

วันนี้สุรกากรเขาบอกเลยว่า

นำเข้าช่อดอกกัญชาจากต่างประเทศ ค่ะ

เป็นช่อดอกกัญชาจากประเทศสหรัฐอเมริกา

สามารถสั่งซื้อพร้อมแสดงเอกสาร

ถ้าสมมุติเป็นน้ำมันกัญชาอย่างที่มดบอกเป็น ซี บี ดี อย่างเงี้ยก็คือถ้าเอาเข้ามาต้องมีใบประกอบการแพทย์มาด้วย ถ้าอย่างนั้นเอามาได้ โอเค
แต่ถ้านำช่อมามาสูบอะไรอย่างนี้ผิดกฎหมายแน่นอน
มันจะต้องเป็นกัญชาในประเทศไทย ใช่ครับ

วันนี้อู้บางคนไปอเมริกาเราต้องรู้
อย่างลาสเวกัสเนี้ยลาสเวกัสที่เราเคยไปเล่นแบบว่าเป็นเมือง
เราคิดแต่ว่าเป็นเมืองคาซิโนตอนนี้ ลาสเวกัสเปลี่ยนตัวเองเป็น ค่ะ
เมืองกัญชา เมืองกัญชาไปเลยกัญชาแบบว่าเหมือนเป็นที่ปลูกกัญชา อืม
เป็นที่อะไรกัญชาไปเลย หนึ่งเมือง วันนี้เราไม่มีสิทธิ์ ครับ ถูกต้อง
เอาเข้ามาอาจยังผิดอยู่นะฮะ ใช่ยังผิดยังผิดค่ะเอา
ส่วนใครที่รู้สึกว่าแบบว่าต้องใช้เพิ่มขึ้นแบบมดรู้สึกอย่างนี้
วิธีแก้คุณหมอเขาบอกว่าให้หยุดการเสพให้หยุดการเสพฮะ
เว้นช่วงใช่ไหม ให้เว้นช่วงครับไปประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะฮะ
หรือถ้าสมมุติว่าอ่าใช่ ถูก แต่มันก็ควรจะเสพเลย เอาความจริงนะ
มันไม่ควรจะเสพเลย มันมีบางมันมัน วันนี้เราเราปลดล็อกเพื่อการแพทย์หรือเปล่าวะ อืม
ใช่คือมันต้องใช้คำว่าหยุดใช้แต่ต้องไม่ใช้คำว่าเสพ
เพราะถ้าเสพมันคือมันใช้กับมันใช้กับยาเสพติด มันจะต้องเป็นการใช้งาน ถูก
หยุดใช้หยุดใช้สักหนึ่งสองอาทิตย์แล้วเดี๋ยวร่างกายก็จะปรับแล้วก็สมดุลกลับมา
พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้เริ่มใช้ใหม่มันก็จะกลับมาสู่ครั้งแรกที่เราเคยใช้
แต่ทำอย่างนี้รู้สึกสงสารร่างกายเหมือนกันนะเหมือนเขาก็ต้องแบบขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างนี้
มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่ขึ้นถ้าสมมุติคุณไปเสพ
สูบบุหรี่ยังปอดทำลายปอดเลย ถูกป่ะ แล้วคุณคิดเออ อ่าใช่ อืม
วันนี้มันไม่มีผลวิจัยนะว่าสูบกัญชาแล้วมันจะไม่ทำลายปอด

หรือแบบโอ้โหทุกวันนี้เล่นบ้องเลยอะ บ้อง ขาย เลยอะ บูบูบูกัน เฮ้ยหนู เห็น จริงโอ้ริมริมถนนเลย อะ พอพอ อ่าข่าวทุกวันที่ออกมาอะเดี๋ยวมีมีเด็กใช้บางคนอย่างเงี้ยแต่ที่จริงมันก็สังเกตว่าคือถ้าเกิด
ใช้แบบแบบสูบเข้าไปอะมันก็เหมือนกับมันก็เหมือนการใช้ยาเสพติดถูกไหมคะ แต่เราจะรู้ได้
แต่ถ้าเกิดเวลาการใช้มันไม่ใช้หมอไม่ได้บอกว่า
วันนี้ช่วยการสมมุติรักษาการนอนหลับยากเอาสูดเข้าดูดดู
เออเขาไม่ให้ยาแบบโดสแบบดูดไงคะเขาไม่ให้ยาเป็นเม็ดหรือเป็น
ถูกไหมเป็นยา แต่ถ้าสมมุติเอาจริงนะถ้าคนติดยานอนหลับ
ติดยานอนหลับเราพูดกันแบบทำไปทำมา
เนี่ย เออ เนี่ยเพราะมันควบคุมเนี่ย

เขาก็พูดถึงว่าวันนี้เราจะต้องแบบว่ายังไง
ยาบ้าน่ากลัวกว่าไหมล่ะ ถูก ก็จริง

โหมดฟรีไม่ได้ ใช่ไง ถูกต้องไหมล่ะ

มันอยู่ในแบบการใช้ที่ถูกต้อง ถูกไหมคะ นั่น ใช่

ฟันช่วยแปลงฟันฟันฝาไม่ให้ปากเหม็นไม่ให้มีหินปูน เข้าเลยไหมคะ
เออ แต่กัญชาทำไมไม่ทำออกมาล่ะ ถูกป่ะ ขึ้นจนเข้าฮะนี่เป็นไง
เข้าดอกนี้สวยงามมาก ทำไมแบบว่าทำไมไม่บอกเขาแล้วว่ากัญชา
ปริมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วมันช่วยตรงนี้มันช่วยตรงนั้น
มันช่วยอะสมมุติวิตามินอย่างนี้เรากินวิตามินอะ
ตามินซีต้องกินกี่มิลลิกรัมโดสแค่ไหนหยดแค่ไหน
ฉันได้คุณให้ความรู้เขาสิว่ากัญชาชนิดไหนเป็นชนิดไหน อันนี้ถามแบบคนแบบไม่รู้นะ
หรือคนที่จะออกกฎหมายหรือคนที่กำลังศึกษาเนี่ยก็มีความรู้ไม่เพียงพอที่จะออกมา
มันยังไม่มี paper รองรับ ถูกไหม อุ้ยไม่ไม่ไม่รู้ ไม่หมายความว่าคนที่จะจะคนบอกว่าเนี่ย
ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัมใช้ที่อยู่ในที่เนี้ยแต่ถามว่ามันแล้วคนมีความรู้ไปไหนกันหมดที่จะออกมารับรองไหม
มันยังไม่มีไง เขาก็ถึงบอกว่าตอนนี้คือ ก็นั่นไง ไม่มีคือไม่ชัวร์ไม่
คือไม่ใช่แสดงว่ายังใช้ไม่ได้ วิเลิศเนาะวันนี้เขาเต็มน่ะ
กูใช้นะจริงมันดีอย่างนี้อย่างนี้ทุกคนก็แบ่งใช้ตามใช่ไหม
ที่แบบแต่พอมันออกมาอย่างนี้มันไม่ชัวร์แต่ให้ใช้แล้วเขาตายทำไง
ไม่ตัวฉันเองสนับสนุนในทางการแพทย์แต่ฉันไม่สนับสนุนให้ไปเสพ
ณวันนี้ มันช่วยเรื่องโรคลดความดันความอ้วนเออเนี่ยมาลงมะเร็งมีการวิจัยต่อ
เหมือนกับเราทำผับตามบาร์ถูกต้องป่ะมันก็มีกฎหมายว่า
ผับบาร์ให้เปิดตรงนั้นปิดตรงนี้ห้ามใกล้วัดห้ามใกล้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถูกเมืองอเมริกที่ไหนนะเยอรมันที่เขาบอกว่าปล่อยฟรีปล่อยฟรี
จำกัดขนาดนะคะไม่ใช่ว่าคุณจะพกได้แบบจำนวนเท่าไหร่
เขาจำกัดปริมาณเลยว่าหนึ่งคนถ้าเจอเนี่ยสมมุติเจอหนึ่งมวลไม่เป็นไร

ตอนนี้ดูสิกัญชาที่แบบเห็นที่แบบหลังเริ่มเลอะเทอ
ก็คือโอ้เล่นบ้องกันเลยบ้องปูปุ๊บปล่อยแล้วแบบมันไม่มีใครจับอะ
คือคุณหมอที่เขากังวล กัญชาจะผ่านหนูหนูหนูว่าไม่รู้กี่ปีหรือเปล่าของแม่
ขนาดหวยยังไม่ขึ้นมาบนดินสักทีเลย
คือหมอเขากังวลแค่ว่าพอมันไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์นะคะ
มันก็จะเลอะเทอะอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ยกตัวอย่างพจน์อานนท์ไงตัวพี่เองหยุดเนี่ยไม่เป็นอะไร
พจน์อานนท์หยดหยดสองหยดน็อกเลยแล้วพจน์เร็วกว่าเธอ
ถือกัญชาไว้บอกถ้ากูตายให้บอกหมอว่าเลยมดดำฆ่ากูอะ

ข่าวเลย พจน์อานนท์เธอรู้เรื่องไหมแองจี้
เนี่ยนางกำขวดกัญชาไว้ค่ะแล้วนางบอกบอกอ๋อ
หยอดกัญชาหมาค่ะหยอดกัญชามดดำเป็นคนให้กินค่ะ
ถ้าตายปุ๊บมดดำเป็นคนฆ่าพจน์อานนท์ค่ะนางบอกอย่างนี้นางไปบอกหมออย่างนี้เธอ ถูกเออคนแพ้มันก็แพ้จริงๆนะฮะนะครับเบรกสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่
กันต่อช่วงหน้าครับ ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
พวกเธอจะเอาด้วยไหมคอรมอเขาอนุมัติแล้วนะวันนี้วันเขามีการประชุมคอรมอ
หันมาตกได้วันละสิบกว่าบาทไหม คุณอย่าไปหารขนาดนั้นสิเอ๊ะ
ค่อยใช้ไปค่อยใช้ไป แม่แจกรอบนี้คอรมอเขาแจกแปดร้อยบาท
เข้าแอปกันยายนนี้นะฮะ คนละครึ่งใช่ไหมฮะ
เขาได้อนุมัติโครงการของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง
ที่เสนอโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าฮะ
โดยจะได้เงินเนี่ยไม่เกินคนละแปดร้อยบาท
ตลอดระยะเวลาโครงการจำนวน ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคน
ใครจะเป็น ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคนเนี่ยนะรายละแปดร้อยเอาง่ายวันละไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับนะฮะเยอะเหมือนกันเนาะ
เบื้องต้นเนี่ยรัฐจะร่วมจ่ายค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้า
แต่คนละครึ่งเนี่ยคนใช้กันเยอะนะ ถูกต้องแล้วก็เห็นผลด้วยมด
ใช่ไหม เขาก็ได้เงินด้วย ใช่ฮะแม่ค้าตามตลาดต่างๆเนี่ย
มีป้ายคนละครึ่งกันแทบทุกร้าน แต่หลังเขาบอกเขาไม่รับคนละครึ่งแล้ว
พอรับคนละครึ่งปุ๊บจ่ายภาษีได้อีกเท่านึง ใช่ไหมล่ะ ก็มีประเด็นนะ ใช่
วันนี้นะฮะเขาบอกว่ารัฐเนี่ยร่วมจ่ายค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้า
แล้วก็บริการที่ให้กำหนดในอัตราร้อยละห้าสิบโดยไม่เกินร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน
ใช้งบประมาณเนี่ยยี่สิบเอ็ดจุดสองล้านบาทนะฮะระยะเวลาการดำเนินการสี่เดือน
สิงหาคมถึงพฤศจิกายนเนี่ยซึ่งให้สิทธิ์ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่หนึ่งกันยายน
ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมฮะ นี่ฮะ
เดือนได้แปดร้อยก็ตกเดือนละสี่ร้อย เดือนหนึ่งมีสามสิบวัน

มันเหมือนบอกว่าเหมือนได้วันละร้อยห้าสิบบาท
ต่อคนต่อวันจริงแต่มันได้แปดร้อยแม่

เดือนละสี่ร้อยตกวันละสิบกว่าบาทอย่างที่น้องแองจี้บอก

ร้านค้ายกเลิกไปเกือบครึ่งแล้วจริงไหมแองจี้
นี่เขาบอกอย่างนี้นะแม่นะในโซเชียลนะคะไม่ได้ไม่ได้โกหกนะคะ
เธอ เอฟ สามสิบห้า คือคือต้องบอกแบบนี้

ใช่ใช่ เออ ต้องซื้อไหมอะ
เรือดำน้ำมีเรือดำน้ำมีเครื่องยนต์ยังคะ
วันนี้เอาเรื่องของเครื่องบินลบก่อน
ดำน้ำพักเขาเอาไว้ เอาเรื่อง เอาเรื่องของ โอเคเครื่องยังไม่มานะเรือดำน้ำ
กองทัพอากาศก่อนคำถามเมื่อกี้พี่เช้าถามว่า
ต้องซื้อไหมใช่ไหมคะใช่ครับกองทัพอากาศบอกว่าต้องซื้อ
เพราะว่า ความจำเป็นและความสำคัญที่ต้องซื้อ
เอฟ สามสิบห้า เอ สองลำก็คือต้องเอามาทดแทนยุทโธปกรณ์เดิม

สองลำก็ไม่เท่าไหร่มั้งซื้อแค่สองลำเอง ก็
กี่ เจ็ดพันสี่ร้อยล้านบาท เอง เจ็ด พันกว่าล้าน คันละ สองลำเลยนะ สองลำเจ็ดพันสี่ร้อยล้านบาทเอง สามพันห้าร้อยล้าน
เจียดสี่ร้อยมาให้คนละครึ่งหน่อยได้ไหม
จะได้เพิ่มจากแปดร้อยอย่างนี้ใช่ไหมคือคือเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่า
ตอนแรกเนี่ยเขาโดนทัพอากาศตกโดนตัดงบนะคะคือตอนที่เขาทำเรื่องเบิกเสนองบไปเนี่ย
แต่ว่าทางคณะกรรมธิการนะคะครุพันธ์เขาบอกว่าขอตัดสองลำนี้ทิ้ง
ทางทัพอากาศเลยขออุทธรณ์ว่ามันจำเป็นจริง
คือเรื่องนี้เป็นการชี้แจงของพลอากาศเอกพันพักดีพัฒนกุลเสนาธิการทหารอากาศนะคะ
และทุนหมุนเวียนสภาพผู้แทนราษฎรนี่เป็นงบของปีหกหก

ทางเสนาธิการทหารอากาศพลอากาศเอกพันธ์ภักดีก็เลยบอกว่า

เพราะว่ามันจะต้องเอามาทดแทนยุทธโปรกรณ์ที่มีอยู่
ซึ่งทดแทนยุทธโปรกรณ์เดิม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางคณะอนุกรรมธิการครุพันธ์บอกว่า

ว่าเออแผนกนี้เราอยากได้อะไรเพิ่มเติมกี่บาทยังไง

แต่ทีนี้ทางคณะอนุกรรมธิการบอกว่า
ขอดูใบเสนอราคากับความเป็นไปได้ก่อนได้ไหม

ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะได้ช่วงปีปีหน้า
เดือนมกราคมต้นปีหน้าคิดว่าน่าจะได้

ทางคณะอนุกรรมธิการครุพันธ์ก็บอกว่า

คุณต้องการสองลำนี้จริง งบกลางนี้คนที่ถืออยู่คือนายก
ใช่ทัพอากาศบอกแบบนี้ค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่ลำบากอะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ลำบากจึงขอทำตามขั้นตอนไปก่อน
และคงไม่ใช่ระเบียบแนวทางของการของงบประมาณกองทัพ
ซึ่งก็ยังไม่มีความแน่นอนในส่วนของงบกลางเราก็คงไม่ไปแตะตรงนั้น
เพราะหากไม่มีการเริ่มเลยต่อให้จะมีเงินในอนาคต
ก็อาจจะไม่สามารถซื้อได้
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องผ่านสภาคองเกรสด้วย

แล้วเวลาเขาขายค่ะเขาไม่ได้ขายปลีกไง
ไม่ได้ขายแบบเธออยากซื้อเหรออะเอาไปสี่สองลำ
ประเทศนี้อยากซื้อเหรอเอาไปสี่สามลำ
บางทีเขาขายเขาขายเป็นชุดใช่

มันเลยแบบเหมือนได้ราคาส่งอะได้

เขาบอกแบบนี้อันนี้คือเหตุผลของทัพอากาศว่า

แต่ทางอนุกรรมธิการก็ยังขอยืนยันคำเดิมว่า
ขอฟังความชัดเจนจากสหรัฐอเมริกาก่อนว่า
เขาจะขายให้จริงใช่ไหม
เออเอาใบเสนอราคาเอาอะไรมาที่เป็นหลักฐานยืนยันว่า
เขาจะขายให้ตามราคานี้นี่จริง

สมมุติมันมีอะไรระหว่างทางแล้วขายไม่ได้

จะยังไงเพราะปกติเวลางบอันนี้ไม่

ถ้างบประจำปีมันเหลือเนี่ย
เวลาของงบไปแล้วถ้าใช้ไม่หมดเนี่ย

ต่อปีหน้าก็มีการ ดูงบใหม่ว่า ใช่
งบปีนี้ที่ให้ไปคุณใช้ไม่หมดยังเหลือกลับมา

ในคณะกรรมธิการวิสามันพิจารณาร่างพรบอันนี้ค่ะ
คือคุณสรวุฒิเนื่องจำนงนะสสชลบุรีพรรคพลังประชารัฐเขาบอก
ว่าที่ขอตัดงบสองลำนี้ออกเพราะอะไรรู้ไหม

เขาบอกว่าคือพิจารณางบประมาณของกองทัพแล้วเนี่ย
บทสรุปของทุกหน่วยที่เข้ามาขอรับงบประมาณเนี่ย

เพราะสถานการณ์ในประเทศตอนนี้ลำบากจากโควิดสิบเก้ามาหลายปี

ถ้าคุณมีใบเสนอราคามายืนยันจริงว่าเออเขาจะหายให้ราคานี้อะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวมาพิจารณากันอีกทีแต่ถ้านะตอนนี้คุณยังไม่มีใบเสนอราคามาให้เรา

มีใบแจ้งขอตรวจสอบนิดนึงประมาณนั้นนะฮะ
ทำไมนะ เจ็ดพันไม่ใช่เจ็ดพันสี่ร้อยล้านเหรอ
ตกลำหนึ่งก็หารสองอันนี้สองลำไม่ใช่เหรอ

ไม่ไม่ทำแบบนี้ขายบ้างมันรวยออก

จริงๆอะเราเป็นประเทศฐานผลิตที่ แข็งแกร่ง มากนะ รถยง รถยนต์เราคือฐานผลิตที่ดีมากเลยนะ แต่ ใช่แต่ ว่า แต่ว่า เออ เรา บ้านเราก็มีเหล็กนะ หนูคะ หนูคะ หนูหนู เอา รถยนต์กลับมาผลิตในเมืองไทยให้ครบก่อนค่ะตอนนี้เขาออกไปนอกไปอยู่เวียดนามกันหมดแล้วค่ะ ลูก เขา ย้ายฐานกัน ใช่ ใช่เขาจะย้ายฐานไป เวียดนามไม่แต่ว่า

รถถังที่แบบว่าดังแล้วส่งไปส่งไปเยอรมัน

ไปยูเคน มีมาดามคนนึง ที่เก่งมากแล้วก็แล้วก็เขา มีมาดาม ที่เก่งที่
ผลิตเป็นแบบว่าเขาไปดูงานที่สหรัฐอเมริกา เป็น เอกชน

กว่าไหม หรือไอ้ที่แบบฐานการผลิตที่เคยผลิตอยู่ในเมืองไทยอะอะไรชิ้นส่วนอืม
ให้ผลิตในบ้านเราดีกว่าไหม นี่ไงมาดามแพงเขาชื่อมาดามแพง นี่ไงคุณนพรัตน์
ใช้ไหม เราจะได้ใช้ตอนไหน อันเก่าได้ใช้หรือยัง ถ้าเกิดมองมองในมุมของทัพอากาศเขาก็มองว่ามัน
ถ้าเกิดถ้าเกิดมันไม่มีสมมุติมีโอกาสต้องใช้อะถ้ามันไม่มีมันจะไม่ทันท่วงทีหรือเปล่า เหมือนตอนนั้น

น เพราะว่าดูจากเม็ดโตเพชรเม็ดโตที่นิ้ว อ่าฮะ ค่ะมีตลอด แต่คราวนี้นางก็ไม่กล้าเปิดพอพอกับยายวุ้นน่ะ คือเปิดแล้วจบ นึกออกไหม เปิด ทีไรจบ อายุอานามยายไอซ์ก็ไม่ใช่น้อยแล้ว วันนี้เมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมายายไอซ์ก็เลยแบบรู้สึกจะเป็นรายการ YouTube ของนางป่ะ นางก็เลยเฉลยมีผู้จัดการนางสองคน ครับอืม ใช่ ฮะ ถูก อืม อือฮึ

ยังไงต่อ แล้วก็หันมาแล้วเขาก็ถามว่านี่เธอดีใจหรือไม่ดีใจ ฉันดีใจ ถามตอนแรกไม่ถามแล้วเดี๋ยวแล้วแบบ โอเคแล้ว เป็นอะไร เป็นอะไร ตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็พูดว่า ฉัน search Google แล้วนะ ผู้หญิงอะที่รู้ว่าท้องอะจะเป็นอย่างนี้แหละฮอร์โมนมันจะสวิงนะมันจะไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนู่นนี่นี่ โอ้โห ว่าแก๊งนางก็เท่ากับมีลูกหมดแล้วชมก็มีแล้ว เอมมี่มอก็มีแล้วก็เหลือนาง ฮะ ใช่
ขอแสดงความยินดีกับยายไอซ์ด้วย ก็คือตัวนางเองเคย ครับผม
พูดเคยสัมภาษณ์อยู่แล้วว่าวันหนึ่งอยากจะมีลูก อืม จะได้
ทันด้วยวัยด้วยด้วยอะไรเหมาะ เหมือนสองคนเหมือนยาย
วุ้นอย่างเงี้ยอ่าวุ้นเส้นก็ไม่ยอมเปิดตัวแฟนเห็นไหมอ่าฮะ
เพราะว่าพวกเขาเปิดมาทีไรจบทุกทีถูก
หลังหลังน้องคริสก็ไม่ยอมเปิดแล้วนะ ไม่มีใครเปิดแก๊งนี้ไม่มีใครเปิดแล้ว
นี้ไม่เปิดแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่ออายุมันเลยเลขสามสิบห้าปุ๊บ
จะได้ชัดเจนไปเลยทีเดียวจบ ใช่นะฮะ กว่าลูกนางจะโตก็นะ
หกสิบแล้วนะ อ่า แล้วของน้องมิ้นท์มีเปิดไหมลูกโอ้จริง
ยังไม่มีแฟนเลยเดี๋ยวจะหาให้เนี่ย เออนี เอาแล้ว เออให้ ม เนี่ย่ ทุกวันต้องมีประเด็นนี้ เออ

ผู้ชายเนี่ยเราไม่ต้องห่วง ไม่รู้สเปคเขาเหรอ ไม่รู้เดี๋ยวเอามาให้เลือกไงฉันมี
ให้เลือกสามสี่ choice ไง เลือกนะ เป็นไงโอ้โหพี่โปรไฟล์ดีเลือกด้วย เอาละอีกหนึ่งนักแสดงตอน

หนี้เป็นพันพันล้าน กำลังจะล้มละลายกำลังจะถูกยึดถูกยึดคน

เนยก็ออกมาพูดเฮ้ยพี่
เนยซื้อบ้านซื้ออะไรนะซื้อเงินสดหมด

เมื่อสิบปีที่แล้วยายเนยเริ่มขายแล้วอะ รุ่นแรกเลยอะขาย
ออนไลน์รุ่นแรกเลยแล้วก็เป็นครีมที่ใช้ผสมใช่ ยังไง พี่เนย
ที่คนไปจับตามองคือพลอยชิดจันทร์ เพราะพลอยชิดจันทร์ อืม
ยังมีธุรกิจเกี่ยวกับสามีเขาดีกว่า สามีเขามีธุรกิจที่เชียงใหม่ผลไม้อบแห้ง ตอนหลังเนี่ยเออพลอยก็เริ่มมาลงทุนกับ เอ็น เอฟ ใช่ ลำไย

ดาราอักษรย่อที่ทำตัวติดหรู

ห่เข้ามากดถูกใจอย่างล้นหลามนะฮะ

ฟาดสยบข่าวลือเลยครับ ครับผม อ๋อเขาก็ตอนนี้เขาเหมือนว่าอยากให้พี่พลอยออกมาสยบข่าวลือเลยเพราะว่านางออกจะรวยจะปังจะ
ตาทีนางทำคอนเทนต์ให้เงินลูกน้องลูกน้องอะไรอย่างงี้ไม่น่าจะเป็นหนี้ แต่ แต่ฝ่ายบางคน แล้วแฟนเขาก็โอ้โห ซับหนาอยู่

น้องพลอยก็ออกมาบอกว่าตัวเองยังโอเคอยู่นะครับนะ

พวกเราตามสืบให้เป็นใครนะฮะเดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา
แล้วกระบวนการทั้งหมดถูกจัดเตรียมเป็นระบบภายใต้แผนงานที่ละเอียดถี่ถ้วน

ผลงานก็เขาบอกว่าน่าจะเร็วนี้ได้ฟังกันแน่นอนไม่สิงหากัญญา

ก็ดูประเทศไทยของเราก็จะจัดคอนเสิร์ตทุกอาทิตย์เลยไหมหมายถึงทุกบริษัทก็จัดคอนเสิร์ตหมดอ่ะ
ทรงเจ็ดเซียนก็จัดเนาะ จัดหมดค่ะ ความสุขเป็นความสุขนะคะ
เอาล่ะพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันก่อนเคารพธงชาติไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ สวัสดีมาก ครับ สวัสดี ค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา